คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
นครพนมมีอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนเสาไฟฟ้าอย่างจังนะครับ
ทำให้รถพังยับเยินไปตรวจสอบแล้วพบว่าคนขับรถนั้นเป็นพระนะครับ
ซึ่งมรณภาพหลังจากถูกอัดติดกับพวงมาลัย ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักหลุดโค้งชนเสาไฟฟ้า
ในพื้นที่บ้านหนองแคนหมู่หนึ่งตะบนก้านเหลืองอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
ทำให้ด้านหน้ารถกระบะชนอาจติดกับเสาไฟฟ้าพังยับเยิน
หลังตรวจสอบภายในรถพบว่าคนขับเป็นพระรูปหนึ่งมรณภาพถูกอัดติดคาพวงมาลัย
ทราบชื่อคือพระหมอนตาราชสิทธิ์หรือที่ชาวบ้านเรียกครูบาลายอายุห้าสิบเก้าปี
ซึ่งจำวัดอยู่สำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านหนองแคน
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุพระหมอนตาขับรถกระบะมาตามถนนด้วยความเร็ว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งรถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าอย่างจังจนมรณภาพ
ชาวบ้านในพื้นที่ระบุว่าที่ผ่านมาพระรูปนี้มีพฤติกรรมชอบขับรถไปรับกิจนิมนต์เอง
และจำวัดอยู่เพียงลำพังในสำนักสงฆ์ท้ายหมู่บ้านแต่ยังไม่มีใครร้องเรียนให้เจ้าคณะจังหวัดเอาผิดทางวินัย
ที่จังหวัดตากเกิดอุบัติเหตุรถกระบะสี่ประตูเสียหลักพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า
ริมถนนท่าสายลวดวังตะเคียนใต้จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่สี่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายรุ่งโรธบรรจงอายุ สิบแปด ปี คนขับได้รับบาดเจ็บติดภายใน
มีอาการแน่นหน้าอกจากแรงกระแทกกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุนายรุ่งโรจน์ผู้บาดเจ็บขับรถมาจากดอยพบพระมุ่งหน้าชายแดนไทยพม่า
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเสียหลักหลุดโค้ง แล้วพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ข้างทาง
ขับมาตามถนนในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีแล้วเลี้ยวขวาตรงสามแยกไฟแดง
ขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนด้านข้างอย่างจังจนคนที่นั่งเบาะข้างคนขับรถเก๋งสีแดง
กระเด็นออกมานอกรถกระแทกกับพื้นถนนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสามคืนที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุอยู่ตรงสามแยกไฟแดงอนุบาลบุญสม ถนนสายท่าฉลบตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองจันทบุรีและกู้ภัยเข้าตรวจสอบ
ภายในรถพบนายกิติพัฒน์เมตตาจิตอายุ ยี่สิบสอง ปีคนขับกับเพื่อนอีก สี่ คน ได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทก
คนขับกับผู้โดยสารที่กระเด็นออกมานอกรถได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยรีบนำผู้บาดเจ็บจากรถทั้งสองคันรวมเจ็ดคนส่งโรงพยาบาล
ที่จังหวัดสมุทรปราการเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ย้อนสอนชนประสานงา
ถนนบางนาตราดตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อ
ที่เกิดเหตุพบนายปัญญาเนียมทองอายุ ยี่สิบแปด ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์
เสียชีวิตอยู่บนฟุตบาทรถจักรยานยนต์ด้านหน้าพังยับเยิน
ด้านหน้ามีร่องรอยถูกชนสอบสวนทราบว่านายปัญญาผู้ตาย
ทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่งก่อนเกิดเหตุยืมรถจักรยานยนต์ของเพื่อน
ย้อนสอนมาตามถนนเพื่อกลับห้องพัก
วัดปริมาณแอลกอฮอล์กลับพบว่าสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดจึงคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย